คุณผู้ชมคะมาดูสีสันทางการเมืองกันหน่อยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีแก่นำการเมืองหลายท่าน
ก็ได้มีการอวยพรวันปีใหม่ไทยผ่านโซเชียลมีเดียกันเยอะเลยนะคะ

แต่อยากจะให้ไปฟังเสียงอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญค่ะที่ก็ถือโอกาสดีนี้นะคะ
ก็บอกเลยว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะพาบ้านเมืองเดินไปข้างหน้า

มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในวิถีชีวิต อยู่เย็นเป็นสุข
ทำมาค้าขายก็ขอให้คล่องเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
มีความรักสามัคคีต่อกัน รู้อภัยซึ่งกันและกัน
ใน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้พยายามที่จะทำให้ บ้านเมืองเดินไปข้างหน้า
อย่างมีกรอบ มีคุณธรรม มีมาตรฐาน
เนี่ยค่ะอาจารย์มีชัยก็อวยพรวันปีใหม่ไทย
แล้วก็ถือโอกาสนี้พูดถึงร่างรัฐธรรมนูลไปด้วยเลยนะคะ

บุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองที่เขาก็ถือโอกาสดีนี้
วยพรปีใหม่ไทยคนนี้ค่ะ
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยความรัก
ความเข้าใจความหวังดีต่อกัน
และความหวังดีต่อกันเหล่านี้ก็จะพาให้ผ่านพ้นความยากลำบากในชีวิต
และประสบแต่ความสุขความเจริญไปด้วยกันค่ะ

หลังจากที่อวยพรวันสงครานไป
ก็ได้โพสต์ข้อความว่าเดินทางถึงเชียงใหม่
ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดแล้วแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ในแบบล้านนาด้วยมาลัยมะลิที่มีกลิ่นหอมชื่นใจ
แปลว่ามาถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ ม่วนใจแต่เจ้านะคะ
ท่านอดีตนายกก็พูดแบบนี้ในโซเทียลนะคะ
เอาล่ะ มาดูอีกท่านหนึ่ง
นายอภิษฎเวชาชีวะค่ะก็ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอ
วยพรปีใหม่ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
ก็มีใจความว่าหลายคนก็คงจะได้มีโอกาสไปเที่ยวกับครอบครัว
ฉลองวันครอบครัววันผู้สูงอายุ
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยสนุกสนาน
แต่ว่าอย่าประมาทให้ระมัดระวัง
คำนึงถึงความปลอดภัยและที่สำคัญที่สุด

ออวยพรให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ความก้าวหน้าคิดสิ่งใดสมความปรารถนา

ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
คุณสุเทพก็อวยพรวันสงกรานผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์วิดีโอโอ้โห

บอกว่าให้พี่น้องมวลมหาประชาชนมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันค่ะ
พร้อมทั้งยังคงยืนหยัดเคียงข้างกัน
รักกันสามัคคีกันช่วยกันดูแลประเทศชาติให้ปลอดภัยนะคะ

ที่แต่ละท่านก็มาอวยพรวันสงกรานวันปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะ